ไปดูความงดงามของการใช้วิถีชีวิตแบบก่อนกันบ้างนะครับ
ไปขึ้นรถไฟโบราณกันด้วยปูนนะฮะไปดูกันเลยดีกว่าฮะ
นี่แหละครับก็เป็นรถไฟในโครงการสายตรวจรถไฟ
อัศวินเพชรนาคาตำรวจเชียงคาน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นาคา ชอบชื่ออัศวินเพชร
ที่มีการนำรถยนต์มาตกแต่งให้เป็นรถไฟสมัยโบราณ

ขับรถไฟมารับนักท่องเที่ยวไปตามถนนสายหลัก
และถนนสายริมแม่น้ำโขงในอำเภอเชียงคานด้วยนะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกพงพลมณี
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรเชียงคานเปิดเผยนะครับ
เมืองเชียงคานเป็นเมืองท่องเที่ยววัฒนธรรมเงียบสงบ
มีนักท่องเที่ยวมาชมบ้านไม้แบบเก่านะครับ
ถนนคนเดินริมโขงสร้างรายได้เป็นจำนวนมาก

ตำรวจก็แต่งกายแบบโบราณแบบนี้นี่นะครับ

การนำรถยนต์มาดัดแปลงเป็นรถไฟโบราณ
หลายคนบอกอ้าวไม่มีรางแล้วจะวิ่งยังไงล่ะรถไฟ

นี่เขาดัดแปลงมาจากรถยนต์ไงนะฮะ
แต่ทำเป็นรูปลักษณ์ของรถไฟแบบนี้ดีชอบ
เชียงคานนี่เขามีอะไรใหม่มาให้เราดูเรื่อยเลยนะ
ใช่มีมาให้เราได้ตื่นเต้นนะครับ
ก็กลายเป็นรถที่วิ่งไปตามถนนสายต่างในอำเภอเมืองนะครับ
แล้วก็วกกลับมาที่ลานวัฒนธรรมริมโขง
ลัดเลาะริมโขงไปสิ้นสุดสถานีรถไฟ
หรือว่าหน้าสถานีตำรวจภูทรเชียงคานระยะทางห้ากิโลเมตร
ในขณะนั้นก็มีเหมือนโบราณนะคุณมีขายของ
คุณจำได้ไหมสมัยก่อนขึ้นรถไฟก็ต้องมีคนมาขายของอยู่ ข้าง ใช่ คือ
คือเขาจำลองทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมาะไปเลย
ตำรวจก็โบราณรถไฟก็โบราณ
คน ที่มาขายของก็จำลองบรรยากาศโบราณ โบราณ ครับ ใช่ นี่เห็นไหมล่ะเท่ไหมล่ะนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะขึ้น ฟรีนะครับโครงการนี้ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีระหว่างตำ ค่ะ
กับประชาชนใกล้ชิดกันมากขึ้น
แล้วตำรวจเขาก็ได้เหมือนส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
นักท่องเที่ยวก็ชอบใจเลยสำหรับรถไฟโบราณ
ที่ถูกจำลองมาแบบนี้นะครับ
ก็คือจุดกำเนิดเดิมของเชียงคานก็คือการไปท่องเที่ยวเมืองเก่า
เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างก็ต้องเก่าไปด้วย

ที่สำคัญตอนนี้เชียงคานหนาวแล้ว

ใช่ค่ะริมน้ำโขงด้วยตอนเช้าตื่นขึ้นมา
ปั่นจักรยานเลาะริมโขงได้ด้วยนะ
แล้วก็ไปจอดที่สถานีตำรวจหรือสถานีรถไฟ

แล้วก็วนมารับนะครับ